คุณผู้ชมดูเรื่องของการไปเจอศพหนุ่มนิรนามคนนี้หน่อย
เขาบอกว่าอายุสักยี่สิบถึงสามสิบปีนี่แหละ
แต่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
แล้วบริเวณที่หน้าอกของเขามีรอยสักด้วย
เขาศักดิ์คำว่ารักอุ้ม
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็สงสัยว่าผู้ชายคนนี้มาจากไหนก่อน
หน้านี้เขาคิดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อน
คือตำรวจสภห้วยหลวงนะคะของอุดรธานี

ไปตรวจสอบหลังเจ้าหน้าที่หลังจากมีชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า
มีศพคนลอยอยู่อย่างนี้
อืดอยู่ในสระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
อยู่ที่หมู่สิบสองที่อำเภอเมืองค่ะ
พอไปเจอตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนค่ำแล้ว
สภาพศพนี่คือสวมเสื้อยืดสีขาว
แล้วเสื้อตัวนี้มีหมายเลขสิบด้านหลัง
สภาพเป็นแบบนี้นะคะนอนลอยคว่ำหน้าแบบนี้
ใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำแถบแดง
อย่างที่บอกว่าหน้าอกเนี่ยตรงเหนือราวนมซ้ายมีรอยสักคำว่ารักอุ้ม
พอราวนมขวาไปดูก็จะมีข้อความอีกที่ศักดิ์เอาไว้ว่า

ยังไม่เจอเอกสารประจำตัวอะไรใดนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้เห็นร่องรอยการถูกทำร้าย
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วน่าจะสักจมน้ำอยู่แบบนี้ สามสี่ วันแล้วแหละ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ

ห่างจากถนนเข้าไปสักสองร้อยเมตร
ตัวบ่อเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสักสามเมตรยาวสิบเมตร
บ่อลึกด้วยนะลึกสามเมตร

แล้วตรงนั้นเนี่ย มันมีเสาไม้ปักอยู่ด้วย
ทีนี้ก็ไปพูดคุยกับทางด้านของนายสมนึกค่ะอายุห้าสิบห้าปี
นายสมนึกคนนี้เป็นใครเป็นคนที่มาเจอศพคนแรกเลย
เล่าบอกว่าย้อนกลับไปก่อนหนึ่งสัปดาห์นะคุณนักข่าว
ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดนั่นแหละ
มีชาวบ้านเห็นผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเป็นชายเร่ร่อน
มายืนอยู่ริมถนนเขาบอกแปลกใจว่าอะไร
ผู้ชายคนนี้โบกรถทั้งวัน
แล้วบางช่วงก็เดินหลบเข้าไป
คือหลบแดดอยู่แถวห้องน้ำตรงริมถนน
คนแถวนั้นเขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แต่ก็คิดว่าลักษณะการมายืนโบกรถ
เป็นคนเสียสติหรือเปล่าแล้วมาจากที่อื่น
จนกระทั่งอันนั้นคือสิบสอง สิบเอ็ดนะคะย้อนกลับไป
วันที่สิบสองวันต่อมาเขาบอกไม่เห็นผู้ชายคนนี้ละ

แล้วเมื่อวานเขาบอกว่าตัวเขากับชาวบ้านจะไปทำอะไร
ไปแถวบ่อน้ำจะไปเกี่ยวข้าวใกล้กับบ่อน้ำตรงนั้น
แล้วอยู่ดีได้กลิ่นเหม็นเน่าตอนเย็น
ออกมาค่ะจากบริเวณนั้น
คิดว่าเอ๊ะคงจะเป็นกลิ่นซากสัตว์อะไรหรือเปล่า
ที่มาติดกับดักของชาวบ้านแล้วมันตายอยู่แถวนั้น
เดินไปดูตรงบ่อค่ะปรากฏ
ก็ไปเห็นร่างคนตายลอยอยู่กลางบ่อสภาพแบบนั้นนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาเลยสงสัยเขาบอกว่าเอ๊ะ
หรือเป็นไปได้ไหมคนตายอาจไปจับเสาไม้
เพราะเขาบอกว่าเสาไม้มีรังแตนอยู่ตรงนั้น
อาจจะโดนต่อยหรือเปล่าแล้วหนีลงน้ำไปค่ะ
นี่นี่นี่ ใช่ อ๋อนี่ตัวแตนเนี่ยนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่นะฮะ
ใช่ตัวใหญ่คุณแล้วก็บอกจริงมีรังแตนอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาบอกไม่แน่ใจนะว่าเป็นผู้ชายคนที่เห็นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วหรือเปล่า
ที่เป็นเนี่ยคนเสียชีวิตคนนี้แหละค่ะ
เมื่อวานนี้มาเกี่ยวข้าว ผมก็ อยู่

เหม็นนะ ได้กินเลย อ๋อตอนแรกเอกใจว่าเป็นอะไรครับพี่ ไม่รู้รู้ว่าอะไร
เห็นว่าหมายังตายนะครับวันนั้นครับ ครับผมก็เลยขึ้นไปดู ครับก็ลอยน้ำอยู่ ครับ เห็นเป็นยังไง เป็นรอยป่องเลยเหรอ
คว่ำหน้า ครับ คว่ำหน้า มีคนในหมู่บ้านคิดว่าเป็นคนแถวนี้หรือว่าเป็นคนที่อื่นยังไงพี่เป็นคนในย่านตำบลไหม อืม
บอกว่ามันมีรังแตนใช่ไหมแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเมื่อกี้เอ๊ะทำไมมันดูไม่ได้เยอะอะไร
แต่จริงแล้วกู้ภัยให้ข้อมูลแบบนี้ด้วยนะคะว่า
ตอนเข้าไปถึงก่อนจะไปเอาศพขึ้นมาไปกู้ศพ
จริงมันมีแตนสักสองร้อยกว่าตัวเลยนะคุณ
แต่ต้องทำการเผาทำลายก่อนนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ตัวคนตายอาจจะมาอาบน้ำตรงนี้
หรือหนีรังแตนอย่างที่ชาวบ้านบอกว่า
หนีรังแตนที่รุมต่อยแล้วลงไปที่สระน้ำ
ปรากฏขึ้นไม่ได้จะขึ้นแล้วอาจจะเป็นตะคริว
จนสุดท้ายไปจมน้ำเสียชีวิตแบบนั้น
ก็คาดว่าลักษณะการขึ้นอืดคงจะตายมาแล้วหลายวันแล้วค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีเอกสารระบุด้วยว่าเป็นใครนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพหรือว่าแจ้งคนหาย